คุณผู้ชมฮะมาติดตามเหตุใหญ่เหตุนี้กันนะครับโอ้โห
คลั่งไล่ยิงชาวบ้านที่เขากำลังทำนากันอยู่คุณ

จนเสียชีวิตดับกลางทุ่งนาไปหนึ่ง
เพราะว่าเป็นผู้หญิงถูกยิงเข้าที่ท้องเสียชีวิต
ส่วนอีกคนถูกยิงเข้าที่แขนได้รับบาดเจ็บ
และเหตุการณ์นี้ตอนตำรวจเข้าไประงับเหตุ
ตำรวจถูกยิงสวนมาด้วยคุณ
ถูกขาตำรวจได้รับบาดเจ็บตำรวจยศในพันธุ์ด้วยนะครับ

และเป็นเหตุใหญ่ที่ทำให้เมื่อคืนนี้
ตำรวจต้องล้อมป่าละเมาะในการเข้าจับกลุ่มเลยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลำปางนะครับ
แล้วก็ตำรวจเนี่ยท้ายที่สุดเนี่ย
สามารถที่จะจับกลุ่มได้ไหมจับกลุ่มได้แล้วนะฮะ
นายพีระอมรสิริวัฒนาหรืออาซ่าอายุห้าสิบห้าปี
เป็นผู้ต้องหาใช้อาวุธปืนยิงญาติขณะเกี่ยว
ข้าวกลางทุ่งนาเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะครับ
ที่บริเวณเนินหน้าผาห่างจากจุดเกิดเหตุ
หมู่บ้านทานตำบลจางเหนืออำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางไปสองกิโลเมตร

ต้องล้อมป่าละเมาะนี้นะคุณนะ
ต้องใช้โดรนบินโดรนจับความร้อนนะฮะ
ปฏิบัติการด้วยความระมัดระวังทั้งคืนเลย
เพราะว่าผู้ก่อเหตุมีอาวุธปืนใช่ไหมคุณ

อนุญาตย้อนเหตุการณ์กลับไปเมื่อวานนี้สักนิดหนึ่ง

นายอาซ่าได้เข้าไปขอข้าวญาติญาติกิน
ซึ่งตอนนั้นญาติญาติกำลังลงแขกเกี่ยวข้าว
จากนั้นนะเขาก็นั่งบ่นพึ่มพำคนเดียว
จู่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นนะครับ
นายอาซ่าชักปืนมายิงใส่ญาติ
ทำให้นายโกได้รับบาดเจ็บที่มือ
จากนั้นนายอาซ่าหันไปยิงนางสสิประพาอมรศรีวัฒนา
อายุห้าสิบห้าปีถูกยิงเข้าที่ท้องจนเสียชีวิตนะครับ
ญาติบอกว่าไม่ชัดเจนนะ
ว่านายอาซ่าก่อเหตุเพราะอะไรป่วยจิตเวทหรือไม่
เพราะนายอาซ่ากับญาติญาติไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนนะครับ
ทีนี้หลังก่อเหตุนายอาซ่าวิ่งหลบหนีเข้าไปในป่า
ตำรวจและฝ่ายปกครองระดมกำลังกันในการไล่ล่านายอาซ่าทันทีนะครับ
อย่างที่บอกไปโอ้โหไล่ล่ากันตั้งแต่กี่โมงแล้วคุณ
บ่ายสามก่อเหตุใช่ไหมเย็นก็แล้ว
หัวค่ำก็แล้วจนกระทั่งดึกดื่นก็แล้วนะครับ
ก็ยังต้องระดมกำลังในการที่จะไล่ล่าแล้วก็ล้อมป่าตรงนี้ไว้คุณ
ตรงนี้มันเป็นป่าละเมาะ ขณะนั้นเองขณะล้อมจับนะฮะ
ปรากฏว่านายอาซ่าเนี่ยได้ยิงสวนออกมาทำให้
เมื่อกี้บอกนายพันธุ์ไม่ใช่ขออภัยเป็นแค่สิบตำรวจโทนิพัฒน์กาจู
ชุดสืบสวนสพแม่เมาะถูกกระสุนของนายอาซ่าที่ยิงมา
ถูกขาขวาจนบาดเจ็บนะครับแล้วนายอาซ่าก็หลบหนีเข้าไปในป่าลึก
จนช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมานะฮะเจ้าหน้าที่นำโดรนจับความร้อนครับ
นี่ต้องนำอุปกรณ์มาเลยนะคุณนะนำโดรนบินขึ้นกลางป่าข้าวโพด
หมู่บ้านทานจุดที่สิบตำรวจโทนิพัฒน์ถูกยิง
แล้วก็เป็นจุดใกล้กับบ้านของนายอาซ่า

มีทั้งข้าวโพดมีทั้งป่าละเมาะด้วยนะครับ

ก็ตรึงกำลังไว้ตรงนี้ตลอดทั้งคืน

ผู้ใหญ่บ้านประกาศให้ชาวบ้านหยุดไปหักข้าวโพดหยุดเข้าป่าก่อน
เพราะผู้ก่อเหตุถือว่าเป็นบุคคลอันตราย
มีอาวุธปืนแล้วก็ทำให้มีคนตายคนเจ็บนะฮะ
ส่วนเจ้าหน้าที่ได้กระจายกำลังในการค้นหาเข้าไปในหมู่บ้าน

จนทราบว่านายอาซ่าเดินเลาะตามหุบเขาด้วยความชำนาญทาง
ไปอยู่บนเนินหน้าผาแล้วก็ไปนั่งพูดคนเดียว
แต่ยังพกอาวุธปืนอยู่
เจ้าหน้าที่วางแผนจับกลุ่มสุดท้ายจับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ
พบว่านายอาซ่านะคุณตอนถูกควบคุมตัวมาเนี่ย
ยังพูดพึ่มพำคนเดียวเลยพูดไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ
พี่ชายต่างมารดาของนายอาซ่านะฮะไปชี้จุดที่
ตนเองถูกน้องชายยิงสวนออกมาจากป่าข้างทาง
แล้วก็เล่าว่า สามสี่ วันมานี้น้องชายมีอาการผิดปกติครับ
เหมือนมีความหวาดกลัวกลัวมีคนจะมาทำร้าย
เคยยิงปืนขึ้นฟ้าหลายครั้งนะฮะ
พี่ชายก็แจ้งผู้นำชุมชนให้พาไปรักษา
แต่กลับปรากฏว่าเกิดเหตุร้ายครั้งนี้ขึ้นซะก่อนนะครับ
ถามว่าน้องชายเคยมีประวัติอะไรไหม
เคยนะคุณนะเคยฆ่าคนตายมาแล้วสองศพนะ
ติดคุกไปแล้วสองปีนะฮะแล้วก็ออกมานะครับ
ศพนี้ถือว่าเป็นศพที่สามแล้วที่น้องชายก่อเหตุนะฮะ ไม่มีมีแต่เรื่องยาบ้าอย่างเดียว อีกสองคนนี้ไล่ยิงไล่ยิงใกล้ๆไม่โดน ยิงแล้วก็คนนั้นก็กิ้งลงห้วย ไล่ยิง
คนเมื่อวานครับก็คือไม่มีมูลเหตุไม่เคยไม่เคยเกลียดไม่เคยมีปัญหากันมาก่อน
ไม่มีไม่มีเราเคยขอร้องขอร้องขอร้องอีกช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ก็ดูมาว่าเออจะช่วยเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะมา
ก็หายเซฟหายเซฟกันอะกี่ครั้งก็เป็นอย่างนี้

ผมบอกว่าเหตุเกิดถือตายถึงจะมาใช่ไหมมันก็จริงด้วย
ล่าสุดนะฮะหลังจากเมื่อเช้านี้ตำรวจควบคุมตัวได้นะครับ
ตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนที่สพแม่เมาะนะฮะ
นักข่าวก็พยายามสอบถามนายอาซ่านะครับ
ซึ่งนายอาซ่าก็ดูเหมือนคนแบบยังไม่ได้สติเท่าไหร่
บอกเพียงว่าไม่ได้นอนมาสามวันนะครับ

เรื่องของยาเสพติดก็ถูกถามนะครับ
ตำรวจก็ต้องตรวจก่อนว่ามีสารเสพติดในร่างกายหรือไม่นะครับ
หรือว่ามีอาการหลอนมีอาการจิตประสาทอย่างไร